อันนี้ต้องไปถามเขาว่าจริงหรือเปล่า

เพราะว่าเราเจอข่าวที่หนักกว่านี้มาแล้ว
ที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องแบบนี้มา
มันยังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
คือเราเราเชื่อว่าเขา

จริงแล้วคิมเป็นคนขี้หึงไหมเอาจริง

คุณเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวรู้

ผู้ชมหมากปรินเขาดังขนาดนั้นเขาไม่ไปเดินสุ่มสี่
ห้าควงสาวที่ไหนหรอกนอกจากจะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า

ไม่รู้คือเขาควงฉันฉันชอบหมากกันนั่นแหละ